มีหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่บิ๊กไบท์ไปเที่ยว

ทีนี้เขาสามมุกลิงเยอะมาก
เขาก็ขับไม่เร็วนะพยายามขับไม่เร็ว
เพื่อที่จะหลบหลีกเจ้าลิงที่วิ่งขึ้น

แต่ว่าสุดท้ายไม่ทันได้เห็นสุนัข

ใช่ตัวเองชนสุนัขตาย
ตัวเองได้รับบาดเจ็บเพราะว่ารถรถคว่ำเลยนะคะ

ได้รับบาดเจ็บก็คือมีแผลถลอกตามร่างกาย

ช่วงเดินทางกลับขี่ไม่เร็วมากนะ

เพราะว่าได้ขึ้นไปช่วงเขาสามมุกในตำบลแสนศุกร์

แต่ทีนี้ไม่ทันเห็นว่ามีหมาวิ่งตัดหน้ารถของตัวเอง

แต่ทีนี้รถตัวเองก็คว่ำไงคะได้รับบาดเจ็บกันไปรถก็เสียหายด้วย
หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจก็ได้แจ้งพนักงานเก็บขยะเทศบาลเมืองแสนศุกร์
เก็บซากสุนัขจากที่เกิดเหตุนำไปกลบฝังต่อไปค่ะ